ต่อกันที่น้าแอดคาราบาล
คนล่าสุดที่ถูกจับตา
ช่วงนี้ใครถ่ายรูปกับ ไซสนะ ไซสนะ โดนหมด
มีความกังวล ถูกต้องนะคะเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ย
พอได้ยักทราบข่าวแบบนี้ก็ทำหน้าที่เป็นสายตรวจโซเชียล
ช่วยกันกับทีมข่าวนะคะไปขุดคุยภาพ

ซึ่ง ใช่ค่ะ ภาพนี้เลยนะคะ ภาพนี้แหละฮะ
ก็อ้าวหลายคนเป็นไปอย่างนั้นได้อย่างไรนะคะ
ภาพถ่ายนี้เนี่ยก็เป็นภาพที่มีคนรายล้อมอยู่

คนที่ไม่ปิดบังใบหน้านี่แหละ
คือนายไซสนะกับน้าแอด

ใช่นะคะ เมื่อผู้สื่อข่าวสอบถามไปยัง
แอดคาราบาลถึงที่มาของภาพดังกล่าว
ก็ได้รับคำตอบว่าเป็นภาพที่ถ่ายในบ่อนไก่

ถ้ามีโอกาสก็จะข้ามไปดูการตีไก่ชนที่ประเทศลาว
แล้วก็แต่ละปีจะมีคอนเสิร์ตที่ประเทศลาว

เวลาไปงานก็จะมีเจ้าภาพเข้ามาขอถ่ายภาพอยู่เสมอ
แอดบอกว่าตอนนั้นไก่ชนของนายไซสนะเนี่ย

เขาก็ดีใจก็มาถ่ายภาพกันนะฮะ
แต่นายแอดยืนยันบอกว่าไม่รู้จักกับนายไซสนะเป็นการส่วนตัวนะคะ
แล้ววันที่ถ่ายภาพเนี่ยก็มีคนเข้ามาขออนุญาตถ่ายภาพด้วย
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่ตัวเองจะให้แฟนคลับถ่ายรูปอยู่แล้ว

ไม่รู้จักและไม่เคยเกี่ยวข้องกับนายไซสนะ
สำหรับรูปถ่ายที่ปรากฏจำไม่ได้ว่าไปเล่นคอนเสิร์ตหรือไปชนไก่
โดยกลุ่มคนพวกนี้น่าจะเข้ามาขอถ่ายรูปตามปกติธรรมดาแหละครับท่านครับ

ซึ่งทางเว็บไซต์ชื่อโทรโข่งของชาวลาวนะคะ
ก็โพสต์ภาพตำรวจไทยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง
ถ่ายภาพแบบสนิทสนมกับนายไซสนะ
กลายเป็นประเด็นที่ตำรวจไทยกำลังตรวจสอบอยู่
ว่ามีตำรวจไทยเข้าไปเกี่ยวข้องอำนวยความสะดวก
แล้วก็ดูแลเครือข่ายไซสนะเขาหรือเปล่า
โดยทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงบุคคลทั้งหมดแล้วว่ามีที่มาที่ไปยังไง
แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับนายไซสนะหรือเปล่านะคะ ค่ะ
จากข้อมูลตำรวจก็บอกว่านายไซสนะเคยเดินทางเข้าประเทศไทย
ผ่านพรมแดนต่างๆ ไม่ใช่เพราะทางการบินเท่านั้นทางสนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้นนะคะ
ด่านพรมแดนอุบลราชธานีก็เคยเข้าสุไหงโกลกก็เคยเข้า
นะคะเชียงรายก็เคยเข้ามาแล้วเขาก็เลยสงสัยกันว่าเอ๊ะสรุปให้เข้ามาได้ง่ายๆได้ยังไงนะคะตรวจสอบกันต่อนะคะ